คุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปเริ่มติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองมูลลำพูกันก่อนนะครับ
มีการแชร์ภาพในโซเชียลน่าตกใจภาพหนึ่ง

ไปเจอรอยเท้าซึ่งไม่น่าเป็นรอยเท้าของมนุษย์
วัดความกว้างในการก้าวเนี่ยสองเมตรคุณเขียนมาสอน
ใครจะก้าวไปยาวขนาดนั้นเนอะ
มนุษย์อย่างเราจะก้าวยังไงสองเมตรนะฮะ
ก็เลยมีการไปถามพระรูปหนึ่งเนี่ยฮะ
พระบอกว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของเปรตครับ
ทำให้ก้าวได้ขนาดนี้ครับ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสุปัญญาโอมลอดสิมมาครับ
ก็ไปโพสต์คลิปนะที่เอานำสายวัดไปวัด
ไปวัดขนาดของรอยเท้าขนาดใหญ่อันนี้แหละครับ
รวมทั้งวัดระยะการเกล้า
เพราะว่ารอยดังกล่าวก้าวยาวมาก
ยาวกว่าคนธรรมดาทั่วไป
ท่ามกลางความสนใจของชาวบ้านเยอะแยะมากมาย
มุงดูไปดูแล้วก็ไปถ่ายรูปไปวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานานะครับ
เพราะรอยเท้านี้เนี่ยปรากฏขึ้นอย่างไม่ทราบที่มาที่ไป
แล้วรอยเท้าไปปรากฏอยู่บนพื้นคอนกรีตแบบนี้ครับ ค่ะ

ในพื้นที่ของบ้านศรีภูทองอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองมูลลมภู
แล้วนอกจากเป็นรอยใหญ่แบบนี้แล้วเนี่ยไปเจอรอยเท้าเล็กด้วยนะคละกันไป
ผู้โพสต์ก็เขียนข้อความว่า หลวงปู่บอกว่ารอยเท้าเปรต แต่รอยเนี่ยออกจากหน้าศาลหลักบ้าน
ถ้าคนเดินเนี่ยจะเป็นรอยติดถนนแบบนี้เลยเหรอ
ขนาดช้างที่ว่าหนักเดินยังไม่เป็นรอย
เปรียบเทียบให้ฟังนะครับผมก็ไม่รู้ครับว่าเกิดจากอะไร

คือมันเหมือนเป็นรอยที่ฝังลงไปเลยอะครับ

คนก็ไปถามถึงเรื่องของที่มาที่ไปของรอยเท้าจำนวนมากแบบนี้
อาจจะเป็นรอยเท้าของของคนที่
ลอยหรือเปล่ามันก้าวแบบสับไปสับมาให้มันกว้างขึ้นหรือเปล่า
แต่ก็คิดว่าถ้าเป็นรอยเท้าคนเนี่ยมันจะติดผิวถนนค่อนข้างยากนะ
ในการที่ทำให้พื้นคอนกรีตมันบุบไปแบบนี้
หรืออาจจะเป็นการวิ่งหนีตำรวจหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
คนวิ่งแล้วแบบวิ่งเร็วไงกระโดดไกลแล้วกระโดดแรง
โดดถึงสองเมตรขนาดนั้นแล้วเท้าก็บุ๊บลงไปในพื้นคอนกรีตแบบนี้
หรือเปล่าคนก็คิดไปต่างนานา
มีความเห็นหนึ่งบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของศัยศาสตร์
และก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เอาไว้ด้วยกัน
แค่ว่าเปลี่ยนกันคำว่าใสและคำว่าวิทย์

มีมีมีคนไปวัดว่าเอ๊ะมันเท่าไหร่ หนึ่งจุดเจ็ด เซน
ก็เลยไปวัดกันดูว่ามันจะเป็นเลขนี้หรือเปล่า

เซนติเมตรนะฮะเอากันแล้วแต่ความเชื่อแล้วกัน
เราไม่มีคำตอบให้ค่ะว่าตกลง เป็นรอยเท้าอะไรกันแน่ ใช่ฮะ